สวัสดีค่ะตรวจสอบสภาพอากาศกันนะคะช่วงต้นสัปดาห์แบบนี้
เตรียมรับมือให้ดีค่ะสำหรับภาคใต้คลื่นลมในทะเล
แล้วก็ฝนตกกระหน่ำลงมามากกว่าปกติสักร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยแถบจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป
หลายพื้นที่คลื่นสูง สองถึงสาม เมตรชาวเรืองดเดินเรือในระยะนี้
จนถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ก่อนนะคะขณะที่ภาคอื่นอื่น
โดยเฉพาะตอนบนของประเทศคือภาคเหนือภาคอีสาน
ช่วงนี้อากาศแปรปรวนมีทั้งฝนมีทั้งหนาวอากาศเย็น
บางพื้นที่น้ำค้างแข็งด้วยนะคะปัจจัยเป็นเพราะอะไร
คุณผู้ชมคะเราตรวจสอบจากโมเดลจำลองอากาศกันนี้
นี้กันหน่อยแล้วกันนะคะมีปัจจัยจากลมก็คือ
มวลอากาศเย็นจากจีนนะคะที่จะปกคลุมมาบริเวณภาคอีสานตอนบน
รวมถึงทะเลจีนใต้ก็ทำให้เกิดลมปะทะพัดมานะคะ
รวมไปถึงเรื่องของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะคะ
มาปกคลุมบริเวณภาคเหนือทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอากาศหนาว
มีอากาศเย็นนะคะบางพื้นที่อากาศหนาวจัด
โดยเฉพาะยอดดอยยอดภูขณะที่ภาคเหนือภาคอีสานหนาวเนี่ยนะคะ
ภาคกลางภาคตะวันออกก็พอได้อานิสงส์บ้างนะคะ
อุณหภูมิก็จะลดต่ำลงประมาณหนึ่งถึงสององศาเซลเซียส
บางพื้นที่ก็มีฝนด้วยแต่ขณะที่ในระยะนี้อยากจะย้ำเตือน
ห่วงเป็นใยพ่อแม่พี่น้องชาวใต้นะคะอาจจะมีฝนตกแล้วก็ทำให้เกิดน้ำท่วมขัง
เกิดน้ำท่วมบ้างบางพื้นที่เพราะฉะนั้นดูแลรักษาสุขภาพ
แล้วก็ดูแลเรื่องของการเดินทางให้ปลอดภัยกันด้วยส่วนชาวเรือก็ควรที่จะงดเดินเรือกันไปก่อนนะคะ
การสภาพอากาศกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมว่านับตั้งแต่วันนี้จนถึงสิบห้ากุมภาพันธ์แล้ว
โดยรวมประเทศไทยจะต้องเผชิญกับสภาพอากาศอย่างไร โดยรวมนะคะภาคอีสานภาคเหนือจะมีอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้า
และมีฝนเล็กน้อยโดยเฉลี่ยประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะแต่ถ้าเป็นยอดดอยกับยอดภูอากาศจะหนาวจัด
บางพื้นที่นั้นจะมีน้ำค้างแข็งขณะที่ภาคกลางภาคตะวันออกมีหมอกตอนเช้ามีฝนบางแห่งเช่นเดียวกัน
ก็เป็นอานิสงส์ที่ได้มาจากลมแล้วก็จากมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนั่นเองค่ะส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันนั้นในระยะนี้จะมีฝนตกชุกหน่อยนะคะ
บางพื้นที่โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างฝนตกมากถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันจะเบากว่าฝั่งอ่าวไทยนะคะ
แล้วก็กรุงเทพมหานครรวมถึงปริมณฑลในระยะนี้มีหมอกตอนเช้าอากาศหนาวบางพื้นที่และยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสิบของพื้นที่เป็นลักษณะฝนปรอยๆนะคะ
อาจจะเพียงแค่ทำให้ชุ่มฉ่ำขึ้นมาบ้างแต่ไม่ถึงขั้นว่าลดฝุ่นละอองเพราะฉะนั้นยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝุ่นพิษในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยและทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวลากันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ